ดูเรื่องของอากาศที่เราเตือนกันไปแล้ว
เขาบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้หลายพื้นที่
จะถูกปกคลุมด้วยพายุฤดูร้อนไปอีกนะ
คือไม่ใช่แค่อากาศร้อนอย่างเดียวพายุฤดูร้อนมา
พร้อมกับพายุฝนลมแรงก็มี

เพราะฉะนั้นเราไปดูนะคะว่าพื้นที่ไหนบ้าง
เตรียมพร้อมรับมือติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ หลังจากที่หลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางพื้นที่ภาคอีสาน
ต้องเจอกับความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่

จะมีลมมีฝนเข้ามาดับร้อนบ้าง

สิ่งที่มีการประกาศแล้วก็ย้ำเตือน
ก็คืออันตรายจากลมแรงรวมไปถึงลูกเห็บตก
แล้วก็บางจุดบางพื้นที่อาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่า
ทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ

พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ

ปัจจัยหลักที่จะเข้ามามีบทบาท

อากาศเย็นนั้นจะค่อยมีการแพลลงมาปกคลุมนะครับ
เมื่อวานนี้ถ้าหากตื่นเช้าขึ้นมาถึงวันนี้
ก็จะพบว่าท้องฟ้าในกรุงเทพมหานครเริ่มอึมครึม

นั่นหมายความว่าขณะนี้เองความเย็นจากบริเวณทางประเทศจีน
ค่อยดันลงมาครับดันความชื้นมา
ทำให้ความชื้นในอากาศที่เข้ามาปกครุมกรุงเทพ
ไม่สามารถที่จะระบายไปยังจุดอื่นได้นะครับ
นี่ถือว่าเป็นสัญญาณนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

ก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ตกลงมาในพื้นที่ต่างได้
ซึ่งอย่างที่ได้มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้
ว่าพื้นที่หลักในรอบแรกนี้
ก็จะเป็นบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ที่อยู่ติดกับทะเล

ทีนี้จะสังเกตว่ากลุ่มเมฆจะมาก่อตัวในบริเวณตอนกลาง

แล้วก็เป็นจุดที่หลังจากนี้คงต้องเตรียมรับมือแล้วครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่ามีการประกาศจากกรมอุตุ
เป็นพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือ

พื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนล่าง
ก็มีกำแพงเพชรพิจิตรพิสุนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ส่วนอีสานเนี่ยนะครับหนองบัวลำพูนครราชศรีมา
อุดรธานีบุรีลำขอนแก่นสุรินนะครับเลย
ศรีสะเกดชัยภูมิแล้วก็อุบลราชธานีครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับอุทัยธานีลบบุรีนครสวรรค์
สระบุรีชัยนาธพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานคร
ครับ ภาคตะวันออกนครนายกสระแก้วปราจีนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราครับ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกันนะครับแน่นอนเมื่อมีฝนเมื่อมีลมมาสถานการณ์หมอกควันในกรุงเทพที่เมื่อวานนี้กลับเพิ่มขึ้นก็จะค่อยๆลดลงนะครับแต่ว่าพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้อง เตรียมรับมือแล้วก็ยังคงทนต่อไปหน่อยนะครับ
ภาคเหนือฝนนั้นไม่มีโอกาสตกแล้วก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสอากาศได้มากนัก
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือถ้าหากเราดูเนี่ย
ก็จะพบว่ายังคงมีสีม่วงสีม่วงเข้มแล้วก็สีชมพูชมพู
หมายความว่าพื้นที่เหล่านี้ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือ
เรื่องของคุณภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

การว่าจะมีลมเข้ามาช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้ดีขึ้นบ้าง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ